มาดูกันต่อกับคู่ที่เลิกกันไปแล้ว คู่นี้เลิกจริงอะไรจริง
คนนึงเนี่ยเลิกรากันไปแต่เหมือนว่าอีกคนกำลังจะมีข่าวเรื่องหัวใจ
ที่กำลังจะเป็นสีชมพู
ก่อนที่จะเลิกกันเนี่ยมันมีช่วงหนึ่ง
ถ้าย้อนไปเนี่ยก๊อฟเคยพูดเอาไว้ว่า
ในการเลิกกันครั้งนี้เหมือนจะมีเรื่องของมือที่สามที่เป็นท่านลงท่านหลอดอะไรนะพี่แจ
วันเกิดน้องขวัญอุสามณี
แล้วคุณแม่ก็หอบช่อดอกไม้มาบอกว่าเออเป็นของเซอร์เจมส์
ก็เหมือนจะชัดเจนนะคะว่าเหมือนแบบเป็นนุ่มคนใหม่
ที่เข้ามาทำให้คุณขวัญอุสามณีชุ่มชื่นหัวใจอีกครั้งหนึ่ง

เดี๋ยวไปฟังซิว่าก๊อฟรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ค่ะ
คือตรงนั้นก๊อฟว่ามันเป็นในส่วนของเขาคือก๊อฟมันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับก๊อฟ
เพราะฉะนั้นก๊อฟก็ไม่ได้ต้องรู้ว่าก๊อฟจะรู้สึกอะไร
เพราะก๊อฟก็อย่างที่ก๊อฟบอกว่าก๊อฟก็เดินต่อไปข้างหน้าใน
ในเขาเรียกจุดที่เราวางไว้ในชีวิตของเราว่าเราจะทำอะไร
ก็รู้สึกว่าแบบต่างคนต่างอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ก็น้องเขาจะมีชีวิตยังไงก็เป็นส่วนของเขา

เลย โอเค

เราก็คิดว่าเราอยู่กับตัวเราทำอะไรก็ทำไป
เราก็เดินหน้าไปของเราเพราะเรามีสิ่งที่มีประโยชน์ที่ต้องทำกว่านี้เยอะ

แล้วก็ที่เห็นอาจจะแบบว่าหน้าเป่งนิดนึงก็นี่แหละค่ะ
เป็นช่วงแบบว่าเดินทางไปเมืองนอกนะคะ

น้องขวัญก็น่าจะชัดเจนนะคุณผู้ชม
ตามแหล่งข่าวก็บอกว่าน่าจะเป็นเซอร์เจมส์นี่แหละนะคะ
แล้วก่อนหน้านี้เขาปฏิเสธพี่แจ๊คบอกว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนนึงที่คอยให้คำปรึกษา
ตอนนั้นมันก็ตอนนั้นสิคะโมเมนตัมมันไม่เหมือนกัน
นี่มันไม่กี่เดือนเองนะคะคุณขามันเปลี่ยนเร็วอะไรขนาดนั้น
เรานะคุณผู้ชมมันก็ต้องมีบ้างแหละเรื่องแบบนี้นะคะ
เพราะว่าโลกเราจะได้แบบว่าเป็นสีชมพูสดใส